ในพื้นที่ภาคใต้ในจังหวัดภาคใต้ตอนนี้ก็มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น
หลายคนบอกว่ามันใกล้ช่วงเป็นช่วงของเดือนรอมดอนหรือเปล่า

อย่างที่จังหวัดยาลาเนี่ยมีเหตุคนร้ายใช้ระเบิดไปบอม
คว่างใส่จุดตรวจที่อำเภอบรรนังสตา
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บไปหนึ่งราย
แล้วก็ไปประกบยิงเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
แต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่ถูกเจ้าหน้าที่อาสาไปถูกภรรยาที่ซ้อนท้าย

เรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีปิยวัตรเฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีได้นำกำลังพร้อมด้วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
และชุดสืบสวนสอบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากคนร้ายประกบยิงนางอัสมะอับดุลลาลีม
อายุสี่สิบสามปีเป็นพนักงานจ้างทำหน้าที่ครูดูแลเด็กเล็กของอบตสดาวา
อำเภอยะรังจนเสียชีวิตนะคะ ขณะที่เธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่มีนายอัสมานอับดุลอาลีม
อายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นสามี แล้วก็เป็นอสจังหวัดปัตตานีเป็นคนขี่
เพื่อจะไปบ้านญาติ เหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้ศาลากลางทุ่งหมู่สาม
บ้านบือแนดาแลตำบลสนออำเภอยะรังเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ก็พบปลอกกระสุนจำนวนห้าปลอกน่าจะเป็นของนายอัสมาน
เพราะว่านายอัสมานเนี่ยก็ยิงต่อสู้กับคนร้ายด้วย
และได้กำชับให้ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
พร้อมกับจะมีการสอบสวนพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเป็นคดีที่สะเทือนใจประชาชนนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วย
เชื่อว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะมีพยานเห็นคนร้ายขี่รถวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน
เพื่อจะติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนและเป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ย
มากกว่าสามถึงสี่คนด้วยก็แบ่งเป็นสองชุดค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะมีหนึ่งคือชุดยิงสองเป็นชุดมาชี้เป้า
แล้วก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วย สาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่าคนร้ายน่าจะพยายามลอบยิงนายอัสมานสามีนี่แหละ
เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อความไม่สงบที่เคยแจ้งเตือนว่า
จะมีการลอบสังหารและก่อเหตุทุกรูปแบบต่อรัฐในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนค่ะ
เพื่อจะสร้างสถานการณ์ความไม่สงบแต่ยังไม่ได้ตัดทิ้งประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวของผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน
ว่าอาจจะไปเกี่ยวยงกับบุคคลอื่นๆอีกหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนนะคะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดยะลา มีคนร้ายไปจุดระเบิดบริเวณด้านหน้าจุดตรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยเฉพาะกิจที่ สามสิบสาม ซึ่งใกล้กับธนาคารกรุงไทยสาขาบันนังสตาค่ะ
จากการสอบสวนชาวบ้านใกล้เคียงทราบว่าก่อนเกิดเหตุ มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ โดยคนร้ายที่เป็นคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ย
โยนระเบิดแบบไปป์บอมนะคะใส่จุดตรวจดังกล่าว เบื้องต้นมีชาวบ้านบาดเจ็บหนึ่งรายทราบชื่อคือนายอันวาลาเกะมาอายุสิบเจ็ดปีก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบันนังสตาแล้วส่วนสาเหตุเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่เพราะว่ามันใกล้สิ้นสุดเดือนรอมฎอนแล้วค่ะ